ทนายเจมส์วันนี้มาทำอะไรที่ศาลครับ
วันนี้ผมก็มายื่นฟ้องให้กับน้องก้าวนะครับ
ในกรณีที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงแล้วก็ทางด้านดนตรีกรรมครับ
ยื่นกี่กี่กี่กี่เรื่องนะสอง กรณีอะไรบ้าง เอ่อ
ก็จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดง แล้วก็จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทางด้านดนตรีกรรม
อย่างทางเราคือเรียกร้องอะไรยังไงบ้างครับ
เรียกร้องนี่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งอันนี้ผมยื่นในส่วนของการละเมิดลิขสิทธิ์
ซึ่งเป็นคดีอาญาล้วนๆครับไม่ได้ยังไม่มีส่วนของคดีแพ่งเข้ามาเกี่ยวข้องครับ

ครับ ในมุมเราเรามองว่าเขาละเมิด ลิขสิทธิ์อะไรยังไงบ้าง ครับ พี่นกพี่นกซูมหน่อย
อย่างประเด็นแรกเลยคือในส่วนของนักแสดงเนี่ย
ผมมองว่าเขายังไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับนักแสด
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกฎหมายเขามองว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดง

ห้าสิบสอง ครับ ทีนี้ทางการเดินเรื่องมันจะยังไงได้บ้างคะพี่เต็ม
เพราะว่าเหมือนทางก้าวไม่ได้เซ็นสัญญาไม่มีหลักฐานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ในทางกฎหมายเนี่ยให้ทางฝั่งของนักแสดงต่างหากที่เป็นคนเซ็นเอกสาร
ในคนที่ใครก็แล้วแต่ที่ให้น้องเนี่ยอ้างว่าน้องเนี่ยนะครับ

ต้องให้น้องเนี่ยเซ็นเอกสารในการมอบสิทธิ์ให้เอาไปเผยแพร่
หรือเอาไปแสวงหากำไร
อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบ่งตอนนั้นไหมครับ
ยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการอ้าง เจ็ดสิบสามสิบ ครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องของการ ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเดียวครับว่
ไม่มีการยังเรายังไม่ได้ให้ความยินยอมในการเอาไปเผยแพร่
อย่างนี้ก็
การกระบวนการต่อไปจะทำอะไรต่อครับผม
คือในกระบวนการเนี่ยสามารถที่จะฟ้องในส่วนของเรียกค่าเสียหายเนี่ยได้อีกต่างหากนะครับ
แต่ในลักษณะของการเจรจาหรือการดำเนินคดีเนี่ย
มันสามารถที่จะดำเนินดำเนินการเจรจาในส่วนของแพ่งเนี่ยไปพร้อมกันได้นะครับ
ก็เลยก็เลยพักในส่วนของแพ่งเอาไว้แล้วก็มามุ่งในส่วนของคดีอาญาดีกว่า
แสดงว่าก็จะมีการดำเนินทางแพ่งอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะครับ อืม
แต่ผมยังเชื่อลึกๆว่าคุยน่าจะคุยกันรู้เรื่องอยู่
อย่างพอมันมีข่าวไปเขาได้มีการติดต่อมาหลังไมค์ว่าไก่ขอไกล่เกลี่ยก่อนไหมครับผม
ก็มีติดต่อมาบ้างครับ แต่ว่าตัวเลขตกล
กันไม่ได้นะครับ บอกรายละเอียดได้ไหมคะติดต่อยังไงเรียกร้องเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่ในขั้นตอนเจรจา

นั้นมันเป็นเอ่อเป็นในส่วนของมีผู้ใหญ่เข้ามาคุยครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ

ก็คือเจนนี่เขาเสนอมาน้อยเกินกว่าที่น้องเก้าควรจะได้รับหรือยังไงคะ เอ่อผม

เนาะคือในส่วนบางบางคนอาจจะมองว่าน้อยบางคนอาจ

ที่ควรจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมถามว่ามากหรือน้อยผมไม่รู้แต่ผมเรียกตามสิทธิ์ ค่ะ หลังจากที่
เรายื่นคำร้องแล้วตามขั้นตอนของกฎหมายเจนนี่ยังสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้อยู่หรือเปล่า ค่ะโดยจะ ได้ทุกขั้นตอนครับ ถึงถึง
ศาลจะมีคำพิพากษาแล้วก็ยังคุยได้อยู่ นะครับ โดยทางเราได้คุยกับน้องก้าวกับครอบครัวไหมคะว่าต้องจ่ายสามล้านตามที่ยื่นคำร้องหรือมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นหรือยังไงคะพอถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะถ้าจะไม่ดำเนินคดีในชั้นศาลนะคะ คือตัวเลข
รายได้ที่ควรจะอาจจะเป็น
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่า
นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็เลยประมาณการคร่าวๆว่ามันน่าจะตกอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน
ผมก็เลยเรียกร้องตรงส่วนนี้ไป แต่ในขั้นตอนของการเจรจากันอะมันไม่ใช่เลขตัวเลขตัวนี้นะน้อยกว่านี้ นะครับ
มันจะมีไปเกี่ยวข้องอะไรกับทาง YouTube ไหมครับเพราะว่า
คือถ้าเขาไม่เจรจาเราจะยื่นเรื่องไปทาง YouTube เพื่อจะเอาเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอออกจากระบบเลยไหมครับ
อันนั้นผมขอให้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เพราะว่าผมจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดมาเรื่องไปถึง YouTube เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่
ความรู้สึกก็ ไม่ได้อะไรมากครับ ก็ปล่อยให้ทางผู้ใหญ่จัดการครับ
ส่วนตัวเราเราอยากจะให้มันไปในทิศทางไหนยังไงบ้างเก้า
ก็อยากให้จบเร็วๆครับผม
คุยกันไปแล้วเหรอคือตอนนี้เราไม่คุยแล้ว เลิกคุย ตอนนี้ผมก็น่าจะ
ทำงานของผมไปครับ เคยคิดจุดนี้ได้ครับเก้า ผมก็ ไม่คิดเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิด ออกมาแบบ

ก็น่าจะจบตั้งนานแล้วครับผม อืมมาถึงวันนี้อยากบอกอะไรทางพี่เขาบ้างครับ ก็ ผมไม่มีอะไรจะพูดกับพี่ครับผม น้องก้าวกลัวไหมฝั่งพี่เจนนี่เขาก็มีทนายเหมือนกัน ผมไม่ผมไม่กลัวเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมออกมาพูดเป็น
จริงทั้งหมด ถ้าพี่เขาอยากมาแบบอ่าคุยส่วนตัวกับเก้าอะไรเงี้ย ครับผม

ของผู้ใหญ่นะครับก็ผมไม่ไม่ได้อะไรมาก ก็คือจะคุยอะไรก็ให้ผ่านทนาย

ทนายเจมส์หลังจากวันนี้แล้วทางศาลเนี่ย

นัดทั้งสองฝ่ายมามาเจรจาลอมชอมกันนะ
เราฟ้องไปที่จำเลยทั้งสองนะครับก็

ที่นี่ครับ นัดพร้อม นัดทั้งสองฝ่าย เอ่อ ที่เก้าพฤศจิกาเวลาสิบ นัดคือนัดทั้งคู่

สิบสามนาฬิกา อยากให้ทนายเจมส์ไล่ไทม์ไลน์นิดนึงที่มันจะสามารถอธิบายความได้ว่าเป็น
การละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงหรือว่าดนตรีกรรมอะค่ะ อันนั้นมันอยู่ในสำนวนแล้วครับ
รายละเอียดในสำนวนไม่ไม่ควรที่จะมาพูดตรงนี้ การละเมิดดนตรีกรรมคืออะไรคะกรณีของไอ้เก้า คือผมมองคือผมมองว่าการที่น้องเนี่ยไป
Featuring นะครับครั้งครั้งแรกเนี่ยพอไป featuring แล้วเนี่ยเกิดเป็นเสียงของน้องเนี่ยอยู่ในเพลงนะครับ
การที่จะเอาเพลงเพลงนี้ไปใช้ประกอบในมิวสิกวิดีโอหรือเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ก็ต้องได้รับความยินยอม
จากน้องก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาไปใช้โดยพลการโดยไม่ได้รับความยินยอมจากน้องเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกันครับ
เรามองว่าน่าจะเป็นศิลปินร่วม ไม่ใช่ลูกจ้าง ถูกครับ เขาไม่ได้จ้างเราทำของนะ
คืออย่าง นี้ฮะ เรียนนิดนึงคือในส่วนของการจ้างทำของหรือไม่หรือใครจะมีลิขสิทธิ์อะไรอันนี้เดี๋ยวให้ศาลท่านวินิจฉัยชี้ฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายถือข้อเท็จจริงกันคนละอย่าง ใช่ใช่ครับ ต่างฝ่ายต่างก็ถือข้อมูลมา โอเค

ค่ายไหนค่ายค่ายเดิมค่ายใหม่หรือว่าตัวเองทำเอง ก็ทำกับพ่อติ๊กครับ กับ
กับใครนะ อ๋อพ่อติ๊กครับ พ่อติ๊กครับ พี่เจนค่าเสียหายที่เราชดเรียกให้มีการชดใช้วันนี้เราคำนวณจากอะไรยังไงแล้วก็จำนวนเท่าไหร่คะ ก็เรียกเรียกเรียกจาก สามเจ็ดสิบสามสิบเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ใส่

เพราะว่าตัวเลขมันยังไม่นิ่ง
ก็ต้อง อาจจะเรียกเอกสารมาจากหลายๆที่เพื่อให้ได้ตัวเลขที่แน่นอนก่อน แล้วค่อยแล้วค่อยเอ่อ
ฟ้องแพ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ในการเจรจาคือในขณะที่
ทนายเจมส์ เพลงเนี้ย
นับว่าเป็นเพลงแรกไหมที่มีการฟ้องร้องกันในศาลทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีเยอะไหม มีตัวอย่างอยู่แล้ว มีเยอะครับมี

โอ เค ครับ ใช่เพราะส่วน ใหญ่คนที่เขาฟ้องกันก็จะเป็นพวก เอ่อ ครูเพลงต่าง ศิลปินเหมือนกัน

ที่เขาฟ้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิขอ่าฮะ
ในส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นผู้ว่าจ้าง

ครับ แต่ถ้ามีผลประโยชน์อย่างอื่นเกี่ยวข้อง

คุณก็ต้องไปจ่ายตามข้อตกลงที่ได้สัญญากันไว้ สาม
ล้านเนี่ยเราเรียกเฉพาะใน YouTube อย่างเดียวใช่ไหม

ด้วย อย่างที่ผมบอกไงมีสองส่วน ตั้ง

พอใจเท่าไหร่เก้า เก้า สองล้านจบไหมคะ
พอใจอยู่ที่เท่าไหร่ ในใจเราอะ ผม

เท่าไหร่ อันนี้ผมก็เหมือนพี่เจมบอกครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มีนี้ได้มาเออ ฝันไว้เท่าไหร่อะฝันไว้เท่า

ไม่ได้เพราะว่า แล้วแต่ เออ ศาลอาจจะเมตตาให้ห้าล้านก็ได้นะ อ่า อืมก็ แล้วแล้วแล้วแต่

ใช่ น้องเก้าหนึ่งหมื่นทำไมไม่ใช่ค่าจ้างเราคุยกันยังไงว่าไม่ใช่ค่าจ้างใช่ไหมหนึ่งหมื่นที่เขาให้มา
ว่าค่าขนมอะครับค่าน้ำมันรถที่เราไปร้องเพลงครับ ใช่ครับยืนยันครับผม ไม่ใช่ค่า จ้างยืนยัน ได้ตกลงกันไหมว่าจะจ้างงานกี่เดือนอะไรยังไง ก่อนที่จะให้ อ๋อ
ก่อนที่จะให้หนึ่งหมื่นก็ไม่มีนะครับ พออัดเสร็จก็ให้หนึ่งหมื่น อัดอัดอัดเสียงร้องนะครับ
แล้วอย่างตอนเพลงมันดังไปเขาได้บอกไหมว่าลิขสิทธิ์มันเป็นของใครครับผม
เพลงพอเพลงดังอะครับ ก็ที่ผมบอกครับเพลงลงไปได้ประมาณสามวัน นะครับ

เกือบจะสิบล้านแล้วครับ ก็บอกว่า อืม ยังไงครับ ผมไม่ได้ส่วนตรงนี้
ว่า อันนี้ถ้าเกิดอยากจะ ได้ส่วนตรงนี้ก็มาเซ็นสัญญา
แต่ว่าก็ยังไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ไปเอาเพลงหน้า

ใช่ เซ็นสัญญา เสร็จปุ๊บเจ็ดสิบสามสิบเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อ ต่อให้ เซ็นสัญญา
ได้อีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงได้ไอ้ นี่ เลิกการทั้งเพลิ เพลง ต่อไป

ไม่ได้ อืม ใช่ แล้วแล้วมันต่างจากยังไงที่เขาคุยกับเราก่อนหน้านี้ประเด็นอะไรที่ต่าง ก็หลัง
หลังจากเอ่อได้หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
ที่ผมบอกว่าไปเจอที่จังหวัดพัทลุงก็เป็นบ้านผมเอง
ก็ไปตกลงเกี่ยวกับเจ็ดสิบสามสิบ
คือพี่เจนนี่บอกชัดเจนว่าจะให้เราสามสิบครับผม

ใช่ครับมาทำค่ายตอนที่เพลงดังแล้วมาจดทะเบียน
ใช่ครับ เออ เรารู้สึกไงบ้างว่ามีหน้าเรามีเสียงเราแต่เราไม่ได้เงิน
ก็เจ็บใจตลอดนะครับ เป็นปมอยู่ในใจตลอดเลยครับ เออ

บอกแฟนเพลงหน่อยดิทำไมเนี่ย เราวงแตกไอ้แตกวงอะไรกันอย่างเงี้ย

บอกแฟนเพลงนี่อยากจะบอกไหมทำไมอยู่ๆปุ๊บทำไม

รู้สึกยังไงแฟแฟนเพลงเขาฟังคุณ อยู่ตอนนี้ไอตอน
ผมจะบอกว่าที่ตอนที่เราไปอัดรายการก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คุยกันนะ ก็ อือฮึ
คือแบบว่า เวลาไปเจอกันก็ไม่คุยอะไรกัน

แล้วก็เหมือนในรายการเวลาอัดเหมือนว่าเฮฮารู้จักกันยังไม่ยังไม่ได้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ อืม

มือนเป็นการแสดงนะครับไปเจอในรายการก็ทำหน้าที่ของเราไป
ทำไมไม่คุยไม่สนิทเหรอคะ หรือเราติดใจตั้งแต่ตอนนั้นหรือยังไงครับ

มันก็ ลดลงตั้งแต่ตอนนั้น

ตั้งแต่รายการแรกก็ไม่ได้คุยกันครับ
ก็คุยคุยก็คุยแหละ

ลดลงตั้งแต่สามวันแรกที่ที่เราโทรหาพี่เขา
นั้นก็ยังครับ ยิ่งไปลดไอตอนที่ได้ห้าร้อย

ตอนนี้เราได้คุยกับพวกเปาพวกอะไรไหมที่ออกมาไหมครับ
พี่เปาเหรอครับกับพี่เปาไม่ได้คุยอะไรมากครับ
ก็คุยเรื่องคอนเสิร์ตที่ไปออกด้วยกันครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมีเจ้า เจ้าของงานรับเป็นคู่ไป
อืมสุดท้ายแล้วมีอะไรฝากถึงเจนนี่ไหมครับ ก็ ฝากนิดนึง
ฝากนิดนึงครับ ก็

รูปหน่อยอ่าอย่างนั้นแหละ ใช่ ไม่จบ อืมพี่เตรียมมองว่าหมื่นคืออย่างนี้ เอาง่าย ๆ เลยคือว่าโดยปกติแล้วผมอยู่ในวงการนี้มาโดยเป็นสิบสิบปีแล้วนะคือถ้ามันเป็นศิลปินที่ไม่มีชื่อเสียง
ไม่ต้องหมื่นนะห้าพันก็ก็ก็สมควรแล้ว นะครับ
แต่นี่คือเขามีชื่อเสียง เขามีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหมื่นมันไม่ใช่ค่าตัวแน่นอนครับ
ถามดาราคนไหนก็ได้

ในการ ในการที่จะตัดสินในศาลต่อไปครับ
โอ เคแล้ว เนาะ โอเคแล้วเนาะ โอเค แน่นะ แน่นอนนะ โอเคแล้ว พี่แซมทำไมเอกสารเป็นภาษาอังกฤษ
อีกทีนึงช่างภาพทีวียังไม่ได้น้อง
จับจับเอกสารที่ โบราณ